หลังจากที่เมื่อวานนี้เราเล่าข่าวไปว่ามีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์มาเป็นกลุ่มนี่คือสิบกว่าคันเลยนะคะ
แล้วก็ลงมารุมทำร้ายวัยรุ่นชายวัยสิบแปดปีทั้งเตะทั้งฟันจนเจ็บที่มือและนิ้วเกือบขาด
และที่สำคัญในหนึ่งคืนเนี่ยตระเวนก่อเหตุลักษณะเดียวกันแบบนี้
ไม่ใช่สองแต่เป็นสามเลยค่ะ
ฟัน นี่ไงฟันแล้วมือฟันโอ้โห ไอ้แดงนี่แหละ

บรรยายเหตุการณ์ไว้ชัดเจนหมดเลยนะคะมันเกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมา
หน้าโรงศรีแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ
วัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาตามถนน
นะคะแล้วก็กรูกันลงมาใช้มีดกระหน่ำฟันวัยรุ่นชายคนนึง
แบบไม่ยั้งทั้งเตะทั้งฟันคนเจ็บเนี่ยลงไปนั่งกองที่พื้น
ยกมือไหว้ท่วมหัวขอชีวิตแล้ว ก็ไม่หยุดครับ
คนเจ็บนี่คือในบาสนะคะอายุสิบแปดปีค่ะในที่เกิดเหตุ
จากคราบเลือดที่กระจายเต็มพื้นแล้วเนี่ยมีมีดดาบยาวตกอยู่หนึ่งเล่มด้วย
หลังก่อเหตุตำรวจสพไซน้อยก็ลงพื้นที่จัดการรวบตัวเลยนะ
โอ้โหนี่คุณดูมีด อันนี้เรียกดาบเถอะ โอ้โห

ตำรวจรวบตัววัยรุ่นมาได้ห้าคนนะคะอายุเนี่ย สิบห้าถึงสิบเจ็ด เท่านั้นเอง

เราส่งคุณจ๋าแจ่มสีลงพื้นที่นะคะ
ตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยโอ้โหคราบเลือดยังเป็นทางยาวอยู่เลยค่ะ
ได้คุยกับคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่าวันนั้นเนี่ย
เขาขี่มอเตอร์ไซค์ใช้เส้นทางออกมาจากวัดสว่างอารมณ์
จะพาบาสไปส่งที่บ้านในซอยคลองห้าร้อย
ระหว่างทางเจอกลุ่มคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาประมาณ แปดถึงสิบ คัน
อยู่ที่สามแยกโรงเรียนไซน้อย
แล้วกลุ่มคนก่อเหตุก็ขี่รถไล่ตามมาตลอดทางเลยค่ะ

บอกก็พยายามขี่หนีจนแบบสุดใจแล้วอะ

เขาก็เลยรีบวิ่งหลบหนีเพื่อจะหาคนมาช่วย
บาสเนี่ยก็วิ่งหนีเหมือนกันต่างคนต่างหนี

แล้วก็รุมทำร้ายอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
เขาบอกนาทีนั้นเขาช็อกมากนะ
เพราะว่าเห็นคนกลุ่มก่อเหตุเนี่ย
เอามีดฟันบาสจนข้อมือเกือบขาด

เขาบอกเลยว่าเขาไม่รู้จักคนก่อเหตุกลุ่มนี้เลย

จนถึงสามแยกไฟแดงเส้นนั้นเลย

แล้วน้องคนนี้เขาก็ไม่เคยมีเรื่องกับใครครับ

มันยกมือไหว้ขอโทษแล้วครับแต่มันก็ยังรุมฟันอยู่ครับ

ให้ทางตำรวจเนี่ยดำเนินเรื่องให้ถึงสุดไหม ใช่ครับผมอยากตาม

มันเกินไปครับ
น้องยกมือไหว้ขอโทษแล้วมันมือเปล่าด้วยครับพี่

มือเปล่าด้วยนะคะ ได้คุยกับอีกหนึ่งคนนะคะ เป็นอีกหนึ่งผู้บาดเจ็บค่ะ
คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยนะคะก็ถูกทำร้ายเหมือนกัน
โดนฟันเหมือนกันเลยนะคะคนนี้โดนฟันเข้าที่แขนเขาบอกเอ็นเกือบขาดนะคะ
ลึกลงไปถึงกระดูกเลยนะคะเขาบอกเขาถูกวัยรุ่นกลุ่มเดียวกันไล่ฟัน
ก่อนที่ในบาสจะโดนไล่ฟันเขาโดนมาก่อนแล้ว
ได้คุยกับน้าสาวของเขาเขาบอกว่าคืนวันนั้นน่ะมีกลุ่มวัยรุ่นมาจอดรถมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างถนน
เหมือนจะดักรอคนที่โชคร้ายแล้วก็ไม่มีทางสู้อะค่ะ
ซึ่งพอหลานขี่รถผ่านกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขี่ตามประกบไล่ฟัน
หลานเองก็ยืนยันเลยนะคะว่าไม่รู้จักไม่รู้จักคนก่อเหตุเลย
และถือเป็นเหตุอุกอาจอย่าง มาก อยากให้ ตำรวจ อะ จับตัว คนก่อเหตุ ให้ได้ คือแต่ว่าก็คุยกัน ว่า จะทยอย ขับออก ไปนะเพราะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วมี มีเรื่องทีนึงแล้วคือแบบจะโดนแทงทีนึงแล้ว ตามตูดมาเลยติดติด แล้วก็ ฟ้ามีดมาฟันฟันเข้ากลางหลังแต่ว่าไม่เข้าทีแรกอะเข้ากลางหลังแต่ว่าติดเสื้อมันก็เลยไม่เข้า แล้วพอฟันทีที่สองคือจะ
ก็เลยโดนที่มือนั่นแหละตอนที่อยู่ที่โรงพยาบาลก็ถามน้องว่าแบบรู้จักกันไหม
บอกไม่ได้รู้จักแต่ว่าเห็นมีเพื่อนคนนึง
มีเพื่อนที่เรียนโรงเรียนเดียวกันอยู่ในนั้นด้วยคนนึง
หนูก็พยายามถอดหมวกให้มันดูแล้วนะนะว่าเป็นหนูนะ
จะได้แบบเรียนโรงเรียนเดียวกันจะได้ไม่มีเรื่องอะไรอย่างนี้

ทีนี้ทีมข่าวเราไปที่สพไซน้อยติดตามความคืบหน้าคดีนะคะ
อย่างที่รู้มาว่าตำรวจจับวัยรุ่นได้ห้าคนเมื่อคืนใช่ไหมคะ
เขาบอกห้าทุ่มคืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
เริ่มตระเวนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ไปดักฟัน
คนแรกที่ว่าโดนฟันลึกถึงกระดูกเมื่อกี้ที่น้าสาวเขาเล่าให้ฟัง

ไปเจอกับบาสก็เลยก่อเหตุซ้ำอีก

ก่อความวุ่นวายที่หน้าบ้านอีกหลังหนึ่ง
ตะโกนด่าทอเรียกให้คนในบ้านออกมา

ตรงนั้นก็เลยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ

เหมือนเจอใครก็ฟันเจอใครก็ใส่เขาเลยอะ
เบื้องต้นด้วยความที่เป็นเยาวชน
ถึงแม้พฤติกรรมมันจะเกินเกินเด็กไปเยอะเลยนะ

สหวิชาชีพแล้วก็ผู้ปกครอง
มาร่วมสอบปากคำพร้อมกันในวันพรุ่งนี้นะคะ

ว่าไปขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนก่อเหตุแบบนี้ทำไม
แล้วก็ยังไม่ยอมบอกชื่อเพื่อนที่ไปร่วมก่อเหตุด้วย
แต่ที่แน่ยังไงก็ต้องมีการโดนดำเนินคดีทางกฎหมายแหละ

ทั้งทนายทั้งผู้ปกครองและสหวิชาชีพมาร่วมสอบปากคำค่ะ